โจรเหมือนกันค่ะเป็นเหตุการณ์อุกอาจมากคุณผู้ชม
อย่างที่พาดหัวด้านหลังเนี่ยนะคะโจรบุกเดี่ยวเข้าไปในร้านทอง
ซึ่งอยู่ในบิ๊กซีตราดแล้วก็กวาดทองไปในเจ็ดถาด
น้ำหนักรวมเนี่ยนะคะ๑เก้าสิบสามบาท
แล้วก็เงินสดอีกแสนนึงอันนี้ภาพจากกล้องวงจรปิดตั้งแต่ตอนที่เข้ามาก่อเหตุ
คือเขาเดินแบบชิลมากนะ แล้วก็ใจเย็นมากเนี่ยตอนนี้
เดินมาควักปืนแล้วนะฮะ เนี่ยเดี๋ยวคุณผู้ชมดูสิ
ควักปืนตั้งแต่หน้าร้านเลย ใช่ค่ะ ควักปืนมาแต่ไกลเลยอะ
พนักงานอยู่ในร้านสี่คนพอเห็นปุ๊บเขามากับปืนหนึ่งกระบอก
กับถุงดำหนึ่งใบแล้วดูพนักงานบางคนก็มุดไปอยู่ข้างใต้
เคาน์เตอร์แล้วค่ะส่วนพนักงานคนนี้อยู่ใกล้กับทองมากที่สุด
ก็ต้องหยิบมาให้ทีละถาดทีละถาด เขาชี้เลยนะ
เอาถาดนี้เอาถาดนั้นเอาถาดนู้นถาดด้านบน ใช่ค่ะ
ส่วนพนักงานที่อยู่นอกเคาน์เตอร์ก็ไม่กล้ากระดิกตัวไปไหนเลยนะ
เนี่ยเห็นไหมอยู่แบบนี้ค่ะเพราะว่าเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้น
ตอนประมาณทุ่มยี่สิบนาทีนะคะที่บิ๊กซีจังหวัดตาก
แล้วคนร้ายเนี่ยก่อเหตุแบบใจเย็นเย็นอะ
พอได้มาทีละถาดก็มาเทใส่ถุงดำซึ่ง มีภาพหลายกล้องหลายมุมนะ
ใช่ค่ะคุณดูสิคือตอนที่เกิดเหตุคนที่เขาเดินอยู่ข้างนอกร้านทองนะ
ไม่มีใครสังเกตเห็นตรงนี้เลยไม่ได้มีเสียงเอะอะโหกเวกโวยวายเลยค่ะ
แล้วคนร้ายเขาก็เลยก่อเหตุแบบนี้พอได้ทองไปเสร็จนะยังไม่พอใจ ครับ
ชี้จะเอาเงินสดอีกนี่เปิดลิ้นชักแล้วค่ะแล้วหยิบเงินเป็นปึงให้อีกหนึ่งแสนบาท
เนี่ยมุมนี้นะฮะได้เงินสดไปนะเพราะเขาขู่จะเอาเงินสดนะฮะ อืม
โอ้ท้ายที่สุดนะคุณเขาใช้เวลาประมาณหนึ่งนาทีสามสิบกว่าวินาทีเท่านั้นเอง
ใช่ค่ะ ในการชิงทองเจ็ดถาดและเงินสดไปอีกแสนเนี่ยนะฮะ แล้วคุณเห็นไหมตอนเดินออกไปก็คือเดินอะ
ไม่ใช่การวิ่งหนีอะค่ะ ใช่อันนี้ออกหน้าห้างเนี่ยนะคะ แล้วก็ถือปืนอยู่เลยนะฮะ
ก็แบกเอาทองไปตำรวจเนี่ยตั้งจุดตรวจจุดสกัดทั่วอำเภอเมืองตากเลยค่ะ
แล้วก็ส่งชุดสืบไปแกะรอยคนร้ายตอนนี้ยังไม่เจอตัวนะ
แต่คนร้ายเนี่ยคงจะมาดูลาดเหลาเอาไว้ก่อนก่อเหตุแล้วก็อาศัยแบบช่วงวันหยุดไง
พอช่วงวันหยุดช่วงเวลาห้างใกล้จะปิดแล้วทุ่มกว่าแล้วเนี่ย
ก็เลยมาก่อเหตุเพราะว่าคนน้อยทีนี้ความคืบหน้าเรื่องนี้เป็นยังไงบ้างคะ
พันธุ์ตำรวจเอกธีรพัฒน์ธารีไทยผู้กำกับที่สพเมืองตากเนี่ย
ก็มีการสนที่กำลังกันแล้วก็ต้องสอบพยานสำคัญ
พนักงานที่อยู่ในห้างพนักงานร้านทองทุกคนเลย
คือต้องไปหาแหละว่าเหตุการณ์นี้จะมีคนร่วมขบวนการ
จะมีคนรู้เห็นเกี่ยวกับการชิงทองไหมอันนี้ต้องขยายผลต้องสอบต่อนะคะ
ครับแล้วคนก่อเหตุเนี่ยคงจะเป็นคนในพื้นที่
เพราะเขาชำนาญเส้นทางในการหลบหนีตอนนี้ตำรวจบอกว่าพอรู้ตัวแล้วนะ
ว่าเป็นใครเร็วนี้น่าจะได้ตัวมาแน่นอนนะคะ
ทีนี้พอพูดถึงเรื่องของการชิงทองที่ตากเนี่ยเหตุการณ์เนี้ย
ในรอบปีนี้เกิดขึ้นเป็นรอบที่สองแล้วนะสองครั้งแล้วนะฮะ
ใช่รอบแรกเกิดสิบสองกุมภาตอนนั้นปล้นร้านทองกรุงเทพสี่
ที่พบพระจังหวัดตากตอนนั้นก็ได้ทองไปเยอะหนึ่งร้อยแปดสิบสองบาท
ตำรวจเนี่ยตามหนึ่งในสี่คนร้ายที่เขามีส่วนรู้เห็นดำเนินคดีแล้วนะ
แต่ว่าตัวการสำคัญเนี่ยยังจับตัวไม่ได้จากกุมภามาจนถึงตอนนี้ผ่านมาสามเดือน
มาเกิดเหตุอีกแล้วคราวนี้ก็น้ำหนักทองเยอะเหมือนกัน
ร้อยเก้าสิบสาม บาท รวมมูลค่าทั้งหมดเนี่ย
ความเสียหายที่ได้ไปเกือบหกล้านเหมือนกันนะคะ
ตำรวจถือว่าเป็นความอุกอาจในพื้นที่จังหวัดต่างจริงนะ ใช่ค่ะ
ชิงทองสองครั้งในรอบสามเดือนเนี่ยโอ้โหไม่ใช่น้อยเลยนะคุณนะ
แล้วก็น้ำหนักเป็นร้อยบาททั้งสองครั้งเลย
ทีนี้เดี๋ยวบ่ายวันนี้พลตำรวจเอกสุชาติธีรสวัสดิ์รอง
บัญชาการตำรวจแห่งชาติจะลงพื้นที่ติดตามคดีนี้ด้วยตัวเองเลยนะคะ